สำหรับประวัติของพลตรีสุชาติพรมใหม่
ซึ่งถือว่าเป็นอดีตผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบก
แล้วก็เป็นนายทหารในกองทัพบกที่ถูกสารออกหมายจับ
เป็นคนที่ สอง ตามความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ในช่วงนี้เราไปติดตามประวัติของนายทหารท่านนี้กันครับ
พลตรีสุชาติพรหมใหม่นะครับอดีตผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์
จบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด
และโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ สามสิบแปด
เริ่มเข้ารับราชการยศร้อยตรีที่กองพันจู่โจม
กรมรบพิเศษที่สาม หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
จากนั้นเข้ารับหน้าที่เป็นนายทหารคนสนิทของพลเอกวิมลวงวานิช

ก่อนเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนเสนาธิการทหารบก
ก่อนจะมาดำรงตำแหน่งเป็นฝ่ายเสนาธิการประจำกองทัพภาคที่หนึ่ง
รองผู้บังคับกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด
และขยับขึ้นเป็นผู้บังคับกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด

พลตรีสุชาติถือเป็นเสนาธิการประจำตัวแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
คือพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรในขณะนั้น
และเป็นเสนาธิการพิเศษประจำตัวอดีตผู้บัญชาการทหารบกมาโดยตลอด
ก่อนจะเข้ารับตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์
จากนั้นได้รับการเลื่อนยศเป็นพลตรีในอัตราประจำกองทัพบก
ก่อนจะลาออกจากราชการเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ